หลังจากนั้นนะครับก็ไปติดตามข่าวอื่นกันบ้าง

ศรีสะเกดดีกว่าก่อนหน้านี้รวยอยู่แล้ว
เพราะว่าชกก็ค่าตัวแหมแพงขึ้นแพงขึ้นตลอ

ล่าสุดยังถูกลอตเตอรี่ด้วย

งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน

ที่ซื้อเลขหกศูนย์นี่คือซื้อตามทะเบียนรถ
ที่มอบให้ตอนที่ได้ป้องกันแชมป์ได้
ก็เลยนี่ได้ไปแลกไปแลกเงินรางวัล
ขึ้นเงินรางวัลมาแล้วด้วย แปดพัน บาทถูกลอตเตอรี่นะคะ

จากบ้านเกิดที่จังหวัดศรีสะเกษช่วงสงกรานต์
ตอนที่เดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
และก็กำลังจะมีโปรแกรมกลับเข้าฝึกซ้อมนะคะ

ว่าน่าจะรู้ชื่อแล้วว่าคู่ชกคนต่อไปของ
เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นจะเป็นใคร
ครับก็เดี๋ยวติดตามต่อเนื่องนะครับ
แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยของเรา
แล้วก็วันศุกร์นะครับวันพรุ่งนี้

นะครับเอาวันอีกสองวันสินะครับ

สดจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

เน้นย้ำว่ามีนักสู้ไทยลงแข่งขันนะครับ

มีทั้งมวยไทยแล้วก็มีคิกบ็อกซิ่งซึ่งเป็นครั้งแรก

จะเอาการต่อสู้แบบมวยเนี่ย